พี่น้อง ทุกภาคคอย
ความสุขที่จะเกิดจากการ
ขอถือโอกาสนี้ได้ให้พวกเราได้
ปรบมือให้ท่านรัฐ

สวัสดี

สวนนะฮะ
คุณครับพี่ๆครับ

ขอบคุณครับ
ขอร้องต้อนรับ ก็ต้องยอม

ว่า

ที่ตน

ใน การ

ปี ก็

ก็อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับอย่าเพิ่ง

จะ ไม่ได้เข้า

ก็ อาจจะ มีความ

ก็ ต้องถือว่า

ก็เป็นสสคุณภาพมีหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ได้